คุณผู้ชมมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดนครพนมเรานำเสนอไปแล้วเมื่อวานนะคะ
มีผู้ชายคนนึงเมาอารวาสแล้วก็คลุ้มคลั่งพยายามที่จะทำร้ายคนในครอบครัว
ครอบครัวพี่สาวอะแหละแจ้งตำรวจที่เคยระงับเหตุการณ์แบบนี้และเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันอะ
ให้มาระงับเหตุแต่ปรากฏว่าระงับเหตุรอบแรกเรียบร้อยแล้วคือคนก่อเหตุที่คลุมคลั่งมีมีด
จังหวะนี้คุณผู้ชมเนี่ยค่ะ เอาปืนไปยิงเขาทำไม
คือต้องบอกก่อนว่าจังหวะแรกเนี่ยคนที่คลุมคลั่งมีมีดแล้วก็ฟันตำรวจ
ตำรวจได้รับบาดเจ็บนะเขาก็เลยยิงเข้าไปที่ขาจนคนก่อเหตุเนี่ยล้มลงแล้ว
แล้วญาติก็เข้าไปเจรจาจนเอามีดมาได้แล้วครับแล้วจังหวะเนี้ยที่จังหวะที่สองที่คุณผู้ชมเห็นคลิปเมื่อกี้เนี้ย
ตำรวจเข้าไปจะระงับเหตุอีกครั้งแล้วเตะเข้าไปที่หน้าของคนก่อเหตุ
แต่เขาไม่ยอมไม่ทำเฉยไงเขาก็คว้าขาเอาไว้
จังหวะคว้าขาไว้เนี่ยแหละค่ะอันนี้คือจังหวะเจรจาขอมีดนะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจเข้ามาเตะไปที่หน้าเขาเขาจับขาตำรวจ
ตำรวจก็เลยยิงเจาะเข้าไปกลางอกคราวนี้เสียชีวิตเลย
ซึ่งเรื่องนี้เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเที่ยงวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมในพื้นที่อำเภอโพนสวรรค์
จังหวัดนครพนมตำรวจที่ไประงับเหตุคนนี้คือร้อยตำรวจโทวิจิตรบางปลารองสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.โพนสวรรค์นะคะ
ส่วนคนก่อเหตุที่คลุ้มคลั่งแล้วก็ถูกยิงจนเสียชีวิตเนี่ย
ชื่อว่านายลำเภยจำปาอายุสี่สิบแปดปี
พี่สาวของนายลำเภยก็คือนางทองคำเคนโสมวัยห้าสิบหกปีค่ะบอกว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ทำไมถึงขั้นต้องยิงจนน้องเธอตายก็เลยมีการแจ้งความจับตำรวจกันเกิดขึ้น
เพราะว่าคุณหมอเนี่ยตรวจสภาพศพนายลำเภยแล้วปรากฏว่าเขาโดนยิงทั้งหมดสี่นัดคือที่เท้าที่ขาแล้วก็หน้าอกค่ะ
อย่างที่บอกว่าร้อยตำรวจโทวิจิตเองก็บาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ
โดนมีดฟันเข้าไปที่ศีรษะแขนแล้วก็นิ้วมือตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลโพนสวรรค์
นางทองคำบอกว่าน้องชายมีพฤติกรรมเสพยาเสพติดถูกจับมาเมื่อสิบปีที่แล้ว
แล้วช่วงหลังเนี่ยดื่มเหล้าเมาเมื่อไหร่จะคลุ้มคลั่งตลอดแต่ยังไม่เคยทำร้ายใคร
วันเกิดเหตุเมาแล้วคลุ้มคลั่งเลยโทรไปหาร้อยตำรวจโทวิจิตที่เคยระงับเหตุการณ์ของน้องชายมาแล้วรอบหนึ่ง
แล้วจังหวะที่มันเกิดขึ้นก็คือ เนี่ยค่ะ จริงอยู่แหละว่าเขาก็มีอาวุธแล้วก็ทำให้ตำรวจบาดเจ็บด้วย
แต่ว่ารอบที่สองที่ยิงเข้ากลางอกจนนายลำเภยเสียชีวิตเนี่ยเขาไม่มีอาวุธแล้วญาติญาติก็เลยไม่พอใจกับการกระทำของร้อยตำรวจโทวิจิตร
เพราะดูแล้วมันเหมือนเกินกว่าเหตุ เลยเอาคลิปเมื่อสักครู่นี้ไปแจ้งความกับตำรวจสภ.โพนสวรรค์เพื่อให้ดำเนินคดีกับร้อยตำรวจโทวิจิตรข้อหาเจตนาฆ่าผู้อื่น
ล่าสุดพลตำรวจตรีธนชาติรอดคลองตันผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมสั่งการให้เร่งสอบสวนแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานดำเนินการตามกฎหมายแล้วนะคะยืนยันให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงด้วยแล้วก็ย้ายร้อยตำรวจโทวิจิตรไปประจำที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดนคร
ก่อน จะได้ไม่มีผลกระทบกับรูปคดีและไม่มีการข่มขู่พยาน ส่วนพันตำรวจเอกกวีศักดิ์สุขบางผู้กำกับการสภ.พลสวรรค์บอกว่าเดี๋ยวจะแบ่งคดีนี้เป็นสามส่วน ส่วนแรกคือคดีที่ญาติแจ้งเอาผิดตำรวจ เป็นข้อหากระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ซึ่งนายตำรวจคนนี้รับทราบข้อกล่าวหาแล้ว ส่วนที่สองคือส่วนที่ตำรวจแจ้งข้อหากับผู้ตายค่ะ ก็คือนายลำเพยคนก่อเหตุ คือต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานโดยมีอาวุธมีด และข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน และส่วนที่สามคือเรื่องของการดูแลเยียวยาผู้เสียชีวิต